คนที่ไม่มีทางออกแล้วรอลุ้นตัวเลขมันก็ต้องหาทางออกเหมือนกัน

สำหรับคนที่รอลุ้นลอตเตอรี่นะคะ
อย่างที่บอกว่าบ้านเราเนี่ยเลื่อนมาเป็น สิบหก พฤษภาคมใช่ไหมคะ
ปกติแล้วทางใต้เนี่ยเขาจะเล่นกันก็คือถ้าไม่ใช่ลอตเตอรี่ไทยเขาก็จะไปเล่นหวยมาเลเซีย
แต่มาเลเซียก็เลื่อนออกหวยเหมือนบ้านเราอะค่ะ

ตอนนี้บรรยากาศแผงสลากลอตเตอรี่ที่บ้านเราทางฝั่งสงขลาเนี่ยนะคะ

นั่งเฝ้าแผงกันแบบแน่นเลยค่ะดูสิ
โอ้โหสงสารผู้ค้าสลากมากนะ

หัดใหญ่เขาบอกว่าปกติแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบเจ็ดแผงเนี่ยนะ

เว้าแหว่งเพราะคนเลือกซื้อกันไปเยอะแยะแล้ว
ตอนนี้เหลืออยู่สี่แผงค่ะจากสิบเจ็ดแผง
มันขายไม่ได้แล้วมันไม่มีคนซื้อค่ะ
แม่ค้าบอกเลยว่าต้องรอลุ้นตอนช่วงใกล้ออกรางวัลนั่นแหละ

แล้วขายไปได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ ขายไปได้ก็ประมาณอยู่ที่ไม่ถึงแสนนะคะ ครับ วันหนึ่งเท่าไหร่นะ วันนึงก็ประมาณสี่ห้าร้อยบาทนะคะ ตั้งแต่เขาหยุดให้หยุดขายนะใช่ไหม ครับ ใช่ค่ะ ก็อยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีรายได้เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ตลาดสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เงียบเหงานะคะ อย่างที่บอกเมื่อก่อนเขาก็จะหันไปเล่นหวยมาเลเซียกัน ตลาดหวยมาเลเซีย

เพราะว่ามาเลเซียเลื่อนออกรางวัลไปสุดท้ายแล้วค่ะหวยใหม่ที่มาแรงตอนนี้คือหวยเขมรนะคะจำลองรูปแบบและเงินรางวัลเหมือนมาเลเซียเดี้ยเลยหวยเขมรมีทั้งหมดห้ารางวัลออกเลขสี่ตัวค่ะ
แต่เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าหวยมาเลเซียแต่ตอนนี้เล่นอันไหนได้
ก็ ก็ไปกันหมดแล้ว แต่ ทางฝั่งกัมพูชาเขาจ่ายเงินเป็นดอลลาร์นะคุณ

เออ อืมอะลองดูครับแต่อย่าเล่นเยอะ
อย่าเล่นเยอะนะ ช่วงนี้เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า